ชาวบ้านเขาไปเจอศพหญิงสาวแต่ดูออกชัดว่าหน้าตาดี อืม
ไปเจอเป็นศพฆ่ารัดคอทิ้งศพไว้ในป่าริมทาง
พ่อผู้เสียชีวิตสงสัยพ่อสงสัยใคร
พ่อสงสัยอดีตลูกเขยฮะเอาทำไมถึงสงสัยอดีตลูกเขย

คุณผู้ชมครับจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่
สิบเอ็ด ครับถนนสายแก้งเคราะห์หนองเรือตำบลบ้านแก้งนะครับอำเภอแก้งเคราะห์
จังหวัดชายภูมิครับ ผู้หญิงคนนี้แม้ว่าเป็นศพ
แต่กู้ภัยบอกหน้าตาดี สามสิบถึงสามสิบห้า ปีอายุเธอ
สภาพสดนอนคว่ำหน้าครับข้อเท้าข้างขวาเนี่ย
มีรอยสักคล้ายอักษรภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างครับ
แล้วก็บริเวณคอมีรอยเขียวช้ำครับ
ไม่มีเอกสารหลักฐานติดตัวเลยตำรวจสภแก้งเคราะห์
ตรวจสอบโดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกคำพลโนนุษย์นะครับท่านผู้กำกับการสพแก้งเคราะห์
ให้ข้อมูลว่า ผลชนสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยลำคอมีรอยเขียวช้ำ
คาดว่าถูกรัดคอจนเลือดออกทางปากทางจมูกเสียชีวิตนะฮะโอ้โหดมาก
คนร้ายน่าจะฆ่าเธอจากที่อื่นแล้วพยายามหาจุดทิ้งศพ
แต่พอถัดไปอีกสองร้อยเมตรเนี่ยมันจะถึงป้อมตำรวจไง
มันจะถึงป้อมตำรวจที่ที่บ้านบ้านแก้งนะอีกห้าร้อยเมตรก็เป็นที่ที่ทำการอบตบ้านแก้ง
คือคนมันจะเยอะไง ก็เลยทิ้งมันซะตรงนี้เพื่ออำพลาง
นี่คือการคาดการณ์ ต่อมามีชาวบ้านจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
เห็นข่าวผ่านเฟซบุ๊กสงสัยว่าจะเป็นลูกสาวของเขานะฮะ
ก็ไปที่สพแก้งเคราะห์เลยไปขอดูภาพผู้ตาย
แล้วก็หลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุโอ้โหมาถึงยืนยันเลย
นี่แหละนี่แหละลูกผมลูกผมนางสาวกระหนกพรภูดวงจิตอายุสามสิบหกปี
เธอเป็นชาวภูเวียงขอนแก่นฮะ
ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เที่ยงของวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา

พ่อของนางสาวกระหนกพรเล่าบอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กินกับอดีตสามี
จนมีลูกด้วยกันสองคน กำลังจะฟ้องหย่ากันกำลังจะฟ้องหย่ากัน
ช่วงเที่ยงวันที่ สิบแปด ธันวาคมอดีตสามีนัดพูดคุยกันที่ปั๊มน้ำมันปตทภูเวียง

แล้วหลังจากนั้นลูกสาวก็ขาดการติดต่อจากพ่อไปเลย
จนไปพบเป็นศพถูกฆ่าทิ้งอยู่ในป่าจังหวัดชายภูมินี่แหละ
คือตรงนี้นะห่างจากภูเวียงมาประมาณเก้าสิบกิโลเมตร
พ่อเชื่อว่า พ่อเชื่อว่าเป็นอดีตสามีลงมือฮะ
นี่พ่อเชื่อนะ ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามอดีตสามีมาสอบสวนครับ